คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องของข่าวเศรษฐกิจกันบ้างครับ
งานมหากรรมบ้านและคอนโดครั้งที่สามสิบสี่ที่จัดขึ้นมานั้น
ถือว่าเป็นการชี้วัดเรื่องของกำลังซื้อของผู้บริโภคในประเทศได้เป็นอย่างดี
เพราะว่าประชาชนที่ไปร่วมงานนั้นเดินทางไปจองคอนโดไปจองบ้านกันเยอะเหมือนกันนะครับ
ก็แสดงว่าประชาชนยังคงมีกำลังซื้อมีความเชื่อมั่นต่อภาวะทางเศรษฐกิจอยู่นะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณขวัญโมชาครับ
ฟรีค่าธรรมเนียมการโอน การจดจำนอง ฟรีค่าส่วนกลาง หนึ่งถึงสอง ปี
รวมถึงคืนค่ามัดจำหากไม่ผ่านการพิจารณาขอกู้จากธนาคาร
พร้อมส่วนลดสูงสุด หนึ่งล้านห้าแสนบาท
ยังคงเป็นกลยุทธ์หลักของผู้ประกอบการที่ยกทัพอสังหาริมทรัพย์ทุกรูปแบบ
ทุกช่วงราคาจากทุกทำเลมากกว่า หนึ่งพัน โครงการ หรือกว่า สองหมื่น หน่วย
ออกมากระตุ้นกำลังซื้อของผู้บริโภคอย่างคึกคัก
ในงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สามสิบ
ผู้ประกอบการส่วนใหญ่มองว่ามาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ที่จะสิ้นสุด
ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ยังเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ
ให้ผู้ที่อยากมีที่อยู่อาศัยตัวจริงเข้ามาในตลาดมากขึ้น
ทีแรกก็นึกว่าจะเป็นเป็นงานที่ค่อนข้างเงียบ
เนื่องจากว่าสภาวะเศรษฐกิจซบเซานะคะ
แต่เมื่อดูจากทราฟิกแล้ว แล้วก็ดูจากผู้เข้าร่วมงานแล้ว

อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงสุดท้ายของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ได้
ลูกค้าค่อนข้างจะให้ความสนใจอย่างคึกคัก
เราก็จับจ่ายใช้สอยจองจองแบบเป็นลูกค้าตัวจริงมากขึ้น
ตอนนี้จะเห็นได้ว่า ผู้บริโภคนะคะ ได้มีโอกาสช็อปในเรื่องของทำเล
แล้วก็ในเรื่องของบริษัทต่างที่มาร่วมจัดงานครั้งนี้
มีการแข่งขันในเรื่องของโปรโมชั่น
นะคะแล้วก็แข่งขันในเรื่องของ การไลฟ์สไตล์ของของโครงการ
ทำให้ผู้บริโภคสามารถที่มาช็อป
แล้วก็สามารถมีโอกาสได้เลือกนะคะทำเลและ location แล้วก็โปรโมชั่น
ขณะที่ภาคประชาชนส่วนใหญ่ยังให้ความสำคัญกับทำเลที่ตั้ง

โดยเฉพาะตามแนวรถไฟฟ้าและพื้นที่ไม่เสี่ยงน้ำท่วม
ที่โดนใจจริงผมมองอยากได้ที่สูง
พูดตรงอยากจะดูที่แบบน้ำไม่ท่วมด้วย

นายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร
เชื่อว่าแนวโน้มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้

โดยกลุ่มหลักยังอยู่ในส่วนของราคาปานกลาง

โครงการบ้านประชารัฐร่วมกับรัฐบาล
เพราะอาจจะส่งผลให้ตลาดเติบโตกว่าที่คาดการไว้
ขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุว่า
มาตรการที่รัฐบาลจะออกมากระตุ้น

โดยเฉพาะโครงการบ้านประชารัฐ
อาจจะไม่ได้ส่งผลให้ภาคอสังหาริมทรัพย์เติบโตมาก

อัตราการผ่อนชำระต่ำ
รอเข้าครม.จริงๆตอนนี้ทางเอกชนเนี่ยเขามีความพร้อมแล้ว
มีที่ดินมีอะไรต่างเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วก็ความสามารถในการ ชำระหนี้เนี่ยเอาเอากันแค่ระดับไหน

ทางเอกชนอาจจะมีส่วนลดพิเศษให้นะอีกต่างหาก
เพื่อที่จะทำให้คนที่มีรายได้น้อยนั้น
สามารถที่จะ เข้าอยู่อาศัยได้
โดยที่ ไม่เดือดร้อนนะครับ

ผู้จัดงานคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานทะลุ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
และจะมียอดขายมากกว่า สามพัน ล้านบาท

ก่อนสิ้นสุดมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ของรัฐบาล
อีกไม่น้อยกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน